สุรินทร์เพราะที่สุรินทร์เขามีมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่อลังการ
อ้าวมหัศจรรย์งานช้างยิ่งใหญ่อลังการจริงๆนี่คือมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ครั้งที่หกสิบเอ็ดจัดขึ้นที่สนามกีฬาศรีนรงค์แล้วก็สนามแสดงช้างของจังหวัดสุรินทร์ ครับ
มีตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบหก ธันวาคมที่จะถึงนี้จัดยาวไปเลยยังมีโอกาสไปเที่ยวกันได้นะคุณ
แล้วก่อนเปิดงานคุณสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูล

พร้อมด้วยคณะข้าราชการ
เขาก็มาร่วมทำพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดสุรินทร์

ก็จะมีการเริ่มจากการไหว้พระพุทธจอมสุรินทร์
ให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
รวมไปถึงการรักษาประเพณีศิลปะวัฒนธรรมพื้นเมือง
และอนุรักษ์การแสดงช้าง
ซึ่งเป็นสัตว์สัญลักษณ์ประจำชาติไทยของเราด้วยนะคะ
และสำหรับไฮไลท์ของงานก็จะมีงานเดินแบบผ้าไหมค่ะ
ผ้าไหมสุรินนี่ขึ้นชื่อมากนะ
มีงานที่ชื่อว่าร้อยสีพันลายผ้าไหมสุริน
แล้วก็มีขบวนช้างเกือบสองร้อยเชือกเดินเข้าเมืองแห่เข้าเมืองแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมบุฟเฟ่เลี้ยงอาหารช้างนะคะ
บุฟเฟ่ช้างนะคุณ และก็ยังมีการแสดงของช้างในรูปแบบที่เราเห็นกันไป บุฟเฟ่ช้าง
แสงสีเสียงโอ้โหจัดเต็มเลยนะคะที่สนามแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์
ใครอยากจะไปร่วมงานจะไปดูความอลังการงานช้างสุรินนี่บอกเลยไปได้เลยนะคะ
เพราะว่าเขามีมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าด้วยแต่ว่ายังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยแล้วกัน
ถ้าจะไปเที่ยวไหนในช่วงนี้นะคะ ยิ่งใหญ่อลังการงานช้าง ครับ